เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีหึงโหดค่ะ
ผัวเด็กวัย ยี่สิบสาม ปี หึงโหดเมียวัย สี่สิบสาม นะคะ
ตัดสินใจคว้ามีดเข้าไปจ้วงแทงผัวเก่าของเธอแทงยับดับคาบ้าน
หลังจากนั้นถูกตามรวบตัวเอาไว้ได้สำเร็จค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวคนที่เป็นผัวเด็กผัวใหม่รายนี้
ให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงเพราะความหึงหวง
เบื้องหลังเรื่องนี้เป็นยังไงไปติดตามจากรายงานค่ะ

ระวังตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ แล้วก็เข้าไปไปบอกให้พ่อครับบอกว่าเอออย่าออกไปนะแบบ
แฟนใหม่อะไรอย่างนี้มาล่าลานอีกแล้วจะออกมาดูอะไรอย่างนี้ครับ
จังหวะที่เปิดประตูก็เหมือนจะโดนแทงข้างหลัง
ขณะที่ศรีรุ่งนายหลู่อดีตภรรยาผู้ตาย
บอกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นายทศพลเป็นคนอารมณ์ร้อนมีนิสัยขี้หึง
ยิ่งระยะหลังเริ่มหึงหวงหนัก
หลังไปบำบัดยาเสพติดกลับมา
เคยขู่จะฆ่าลูกกับผัวเก่า
จนกระทั่งมาเกิดเหตุร้าย

แต่แกก็บอกว่ามึงเข้ามาในชีวิตกูแล้ว
นรกทั้งเป็นอะมึงรู้อยู่นะมึงออกไปไม่ได้แล้ว ค่ะ
เขาถ้าพี่ออกไปจากชีวิตเขา
เขาบอกว่าต้องให้ลงหลุมหนึ่งคนนะคะ

ตำรวจแจ้งข้อหานายทศพลฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
สรุปสำนวนส่งฟ้องฝากขังไปตามขั้นตอน
กล่าวถึงนายธานินผู้ตายเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้าน
ไม่เคยมีปัญหากับใครเคยเป็นอดีตอบตในพื้นที่ถึงสามสมัย
และเป็นสมาชิกเทศบาลอีกหนึ่งสมัย
ทำงานในพื้นที่มายาวนานจนทุกคนรักใคร
สุดท้ายต้องมาสังเวยพิษรักแรงหึงด้วยน้ำมือผัวใหม่ทาสยาจนได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน